จากกรณีที่มีการโพสต์ภาพเด็ก

จากการไปเล่นสไลม์หรือว่าน้ำลายเอเลี่ยนนะครับ
วันนี้ศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัย

ก็ได้ออกมาเตือนการเล่นสไลม์
ว่าเสี่ยงเป็นอันตรายต่อผิวหนังมีผลกระทบต่อสมองแล้วก็ไตอักเสบได้นะครับ
โดยนายแพทย์อดีศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัย
ป้องกันการบาดเจ็บในเด็กโรงพยาบาลรามาธิบดี
ระบุว่าขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าติดเชื้อจากการเล่นของเล่นดังกล่าวจริงหรือไม่
เพราะว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดได้
แต่ว่าจากการตรวจสอบวิธีการทำสไลม์เล่นเองผ่านทางอินเทอร์เน็ต
พบว่ามีการผสมครีมโกนหนวดหรือว่าผงซักฟอกกับแป้งโด
ซึ่งการนำสารเคมีต่างมาผสมเองถือว่าเป็นอันตรายมาก
รวมถึงส่วนผสมทำสไลม์มีน้ำยาสไลม์ที่ไม่ระบุชัดเจนว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้าง
อาจจะมีส่วนผสมของสารบอแรกและก็กาวเพื่อทำให้ของเล่นมีความเหนียวนุ่ม
ถือว่าอันตรายหากเล่นแล้วเข้าตาหรือว่ากินเข้าไป
ตัวเกาเองมีสารระเหยเป็นอันตรายต่อผิวหนังถ้าเดินหายใจจากการสูดดมเข้าไป
มีผลต่อสมองและอาจจะทำให้ไตอักเสบได้
จากจะมีขายในอินเทอร์เน็ตอย่างเปิดเผยแล้ว
ยังพบว่ามีการวางขายหน้าโรงเรียนให้เด็กสามารถซื้อเล่นได้ง่าย
ซึ่งหากไม่มีเครื่องหมายมอกหรือว่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ถือว่ามีความผิดสามารถจับกลุ่มได้ทันที
ทั้งนี้ผู้ปกครองควรมีสติในการเลือกของเล่นให้ลูกนะครับ
เพราะในอินเทอร์เน็ตเนื่องจากยังไม่มีหน่วยงานใด
เข้าไปควบคุมเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ